ในช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชมลองนึกย้อนกลับไปหน่อย
คุณที่ดูอยู่ตอนนี้คุณผู้ชม
คุณเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบป่ะ?
ถ้าเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบต้องนึกถึงอะไรเก่าอย่างพวกเราได้นะ

เอ้าช่วงนั้นสมัยนั้นคุณนึกถึงอะไร

ตู้โทรศัพท์สาธารณะแบบนี้เดี๋ยวนี้ยังใช้อยู่ไหม

เออแต่ บางที่เขายังตั้งเอาไว้อยู่อุ๊ยไม่ ค่อยมีแล้วนะ
แต่ไอ้ตู้เก่าแบบนี้ในสถานการณ์ของโรคโควิดสิบเก้าที่ระบาด

ตู้โทรศัพท์แบบนี้เอามาดัดแปลงสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ได้
ยังไงอะ ค่ะ พาไปที่จังหวัดแพร่ ที่นั่นเขาไอเดียสุดบันเจิดเลิศล้ำ
นี่ดัดแปลงตู้โทรศัพท์เก่าเอามาเป็นอุโมงฆ่าเชื้อ
นี่ครับอุโมงพ่นฆ่าเชื้อนี้ทางเทศบาลเมืองแพร่นะครับ
ประดิษฐ์คิดค้นทำขึ้นมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ออกแบบอุโมงฆ่าเชื้อ
ยังไงอะ มันไม่แข็งแรงมันไม่คงทนใช้ไปสักพักเดี๋ยวท่อแตก
เดี๋ยวน้ำพุ่งพลวดออกมาแล้วพุ่งพลวดออกมาแบบไม่หยุดไม่หย่อน
คนเดินผ่านก็ตัวเปียกนึกว่าเล่นสงการ

ทีนี้ทำยังไงดีเอาตู้ที่มันแบบว่าคงทนดูแข็งแรง
เฮ้ยเหลือไปเจอ ตู้โทรศัพท์เก่าๆเอามาใช้ไหมเล่าพวกเรา
ดีครับลองเอามาใช้แบบนี้ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว
และต้องขอยกมือไหว้ขอบพระคุณทางบริษัททีโอทีจำกัดด้วยนะครับ
ที่เขาเนี่ยได้บริจาคเอาตู้โทรศัพท์เก่าเอามาให้
แล้วก็นำมาดัดแปลงเป็นอุโมงพ่นฆ่าเชื้อแบบนี้
มันสวยอยู่นะแล้วมันดูทันสมัยด้วย
ที่สำคัญมันแข็งแรงทนทาน
แถมยังมีระบบเปิดปิดพ่นน้ำยาอัตโมนัส
อัตโนมัติ ค่ะ ขอบคุณครับ เป็นแบบอัตโนมัติฮะโอ้โห
เรียกได้ว่าเดินผ่านปุ๊บพ่นใส่หน้าปั๊บผัดปั๊บ
เชื้อโควิดสิบเก้าหายหมดเลยครับแบบนี้
แล้วล่าสุดนะครับทางเทศบาล
เขาทำอุโมงพ่นฆ่าเชื้อโรคได้ถึงสามอุโมงแล้วนะครับ
น่ายินดีจริงโดยสองอุโมงแรกถูกตั้งไว้ที่อาคารสำนักงาน
เพื่อให้พนักงานทุกคนในเขตเทศบาลพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะเข้าไปทำงาน
ส่วนอีกหนึ่งเครื่องตั้งไว้ที่ที่สำคัญมากก็คือ
สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดแพร่
เพื่อรองรับคนที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดไง
เออไอเดียดีนะครับผมเห็นแล้วแบบถ้าในจังหวัดอื่น
ที่อื่นที่มีตู้โทรศัพท์เก่าแล้วลองมานำมาดัดแปลงแบบนี้
ให้ประชาชนได้เดินผ่านในจุดสำคัญต่างโดยเฉพาะที่เป็นจุดขนส่งมวลชน
ใช่เป็นการฆ่าเชื้อโรคแล้วป้องกันได้ด้วย

ค่ะแล้วก็เอาตู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ไหนมันก็ตั้งทิ้งเอาไว้อยู่แล้ว
ถูกไหมคะเอออันนี้ก็เป็นไอเดียดีเก๋เหมือนกันนะคะ
ลองดูเผื่อที่อื่นจะนำไอเดียเก๋นี้ไปปรับใช้กันได้นะคุณผู้ชม